ใกล้กรุงเทพอีกหน่อยค่ะ ที่นนทบุรี ครับ
นนทบุรีตรงจุดแยกพระรามห้าถนนนครอินทร์โอ้โห
ก่อนหน้าเราก็ฟังข่าวมาแล้ว น้ำมันก็ลดไปไปช่วงนึงแล้ว ครับ
แล้วนี่เมื่อตอนเช้าประมาณเก้าโมงกว่าน้ำทะเลหนุน
คุณผู้ชมดูสิคือมันท่วมเข้ามาตรงถนนแบบนี้ค่ะ

มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาขี่ผ่านหวาดเสียวเหมือนกันกลัวรถจะตายอะ

ใช่ค่ะสภาพน้ำท่วมอันนี้ที่เอาให้ดูเป็นเมื่อวานก่อนนะ
ตรงห้าแยกพระรามห้าที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

ทะลักท่วมแยกพระรามห้ากับถนนนครอินทร์
ตรงทางขึ้นลงสะพานพระรามห้าค่ะ
ตรงนั้นนะถ้าเกิดใครผ่านเส้นตรงนี้จะรู้เลยมันเป็นแอ่งกระทะ
ช่องทางคู่ขนานชิดขอบทางซ้ายน้ำท่วมสูงเลย

ชุมชนอันนี้ชุมชนวัดนครอินทร์ค่ะชุมชนใกล้เคียง
น้ำก็ท่วมประมาณสักครึ่งเมตรได้

รถสะสมเยอะตำรวจก็ต้องมาอำนวยความสะดวกค่ะ

ล่าสุดเนี่ย เมื่อวาน

รถรถสองแถวเป็นยังไงมาช่วยกันเข็น
เข็นแบบนี้ ไปไม่ได้ก็ต้องเข็นเอานะ

แต่มาดูเมื่อเช้าตอนสายหน่อย
โมงครึ่งน้ำทะเลหนุน

แม่น้ำเจ้าพญามันก็เอ่อล้นมาท่วมอีก

เป็นวันที่สองแล้วตรงทางขึ้นลงสะพานพระรามห้า
น้ำก็สูงสัก สามสิบสี่สิบ เซน

แล้วก็สะสมไปทางยาวแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เอาเครื่องสูบน้ำมาติด

แยกพระรามห้าวันนี้ไม่มีน้ำ
ท่วมเหมือนเมื่อวานแล้วนะคะ

ตอนนี้ป่าตองภูเก็ตน้ำท่วมหลายจุดนะฮะ

ถึงเช้าวันนี้นะคุณนะฝนเทลงมา

ทำให้ถนนสายน้ำเย็นสี่แยกสายน้ำเย็น
หน้าโรงพยาบาลป่าตองตลาดบ้านซ่าน

รถยนต์ก็ยังพอจะลุยได้บ้าง
แต่ล่าสุดขณะนี้น้ำท่วมขัง
ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน

ลดลงแล้วเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่ามันมีอะไรรู้ไหมขยงขยะ

เต็มไปหมดเลยอันนี้ย่านเมือง
ย่านท่องเที่ยวที่ป่าตองนะครับ ค่ะ